คุณผู้ชมมาต่อกันที่หนุ่มเบิ้ลปฐุมราชกันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าพิธีบวชอุปสมบทไปนะคะ
เพื่อทดแทนคุณบิดามันดาล่าสุดค่ะ

เดินไปสมัครเข้ารับใช้ชาติเป็นทหารเลยนะคะคุณผู้ชม

เขาพร้อมทำหน้าที่ชายไทยเตรียมเป็นทหารรับใช้ชาติแล้ว

เจ้าตัวได้เดินทางไปที่หอประชุมพญานาคาริน
สารกลางจังหวัดอำนาจเจริญ
เพื่อรายงานตัวเข้าเป็นทหารกองประจำการผลัดสอง
ซึ่งบรรยากาศการรายงานตัวก็มีเหล่าแฟนคลับจำนวนมากนะคะ
เดินทางไปรอให้กำลังใจนักร้องหนุ่มกันตั้งแต่เช้าตรู่กันเลยทีเดียว
โดยเบิ้ลปฐุมราชได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกดีใจ
ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายได้มีโอกาสรับใช้ชาติ
พร้อมกับฝากถึงแฟนคลับทุกคนแบบติดตลกนะคะ

เพราะเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ไปติดคุกแต่ไปเป็นทหารนะคุณ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับครอบครัวค่ะ

ก็ฝากทุกคนไม่ต้องห่วงแล้วก็ไม่ต้องกังวลหรือว่าร้องไห้

หลังจากบวชเนาะออร่ายังจับอยู่เลย
ยังจับคือหน้าตายังดียังหล่อเลยนะคุณนะ
โดยหลังจากที่เบิ้ลปฐุมราชรายงานตัวเสร็จก็จะเดินทางเข้ารับราชการ
เป็นทหารกองประจำการที่มธบสิบสองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ

ไม่ต้องเสียอกไม่ต้องเสียใจอะไรนะคะเดี๋ยวเขาปลดประจำการแล้วก็จะกลับมารับงานเหมือนเดิม
คือถ้าจำบรรยากาศตอนที่จับใบดำใบแดงได้เนี่ย

ครั้งหนึ่งลูกผู้ชายเขาจะได้รับใช้ชาติ
ประโยคของเบิ้ลที่เมื่อครูบอกไปว่า
มารับใช้ชาติไม่ได้ไปติดคุกนะเออ เป็นเกียรติ